บ้านหลังนี้นะครอบครัวอยู่กันมาสามสิบปีแล้ว

ทีนี้เสียอกเสียใจอย่างหนักเลยนะครับ

นะฮะก็เสียงความเสียใจของคนในครอบครัวนะฮะ
โจรป้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวเนาะนะครับ
ทุกอย่างวอดวายไปหมดนะครับ

ตัวบ้านเหลือแต่โครงคุณ

ข้าวของทุกอย่างทรัพย์สินทุกอย่างเสียหายหมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว

โดยนางสมจิตอาทวีกุลนะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าผูกพันกับบ้านหลังนี้

แล้วก็ทองซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่เก็บเอาไว้

นี่เก็บไว้ในบ้านหมดเลย เออไม่มีอะไรเหลือเลยนะฮะ เป็นลมเลย เป็นลมเสียใจมากเลย เป็นเป็นห่วงเงินอยู่บนบ้านทอง เป็นลมเลย คือบ้านบ้าน เก็บไว้เยอะไหมฮะมี เงินสดเนี่ยนะ สองบาทแต่เงินสดสองแสนเลยนะ เราเก็บเก็บหอมรอมริบ สองแสนกว่า ทองสองบาท
มานานยัง สองปี เบื้องต้นนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุ
ที่ชัดเจนต่อไปแล้วก็ประเมินความเสียหายต่อนะครับ

ฟืนไฟนะสำหรับบ้านไหนที่อาจจะ

หรือว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ก็สับคัทเอาท์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ